ขนมกอกล้วยเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้

มาคู่กับร้านผัดไทยแบบนี้แหละครับ

อยู่ที่บริเวณถนนที่อยู่ใกล้กับโรงแรม
บาลเมืองพิศนุโลกก็อยู่ในตัวเมืองนี่แหละหาไม่ยากครับ ร้านนี้เขาใช้รถสามล้อแดงนะครับ
จอดขายขนมโบราณมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วเป็นที่รู้จักของชาวเมืองสองแควเป็นอย่างดี
ถ้าจะกินขนมกอกล้วยที่รสชาติอร่อยรสชาติดีต้องมาสั่งร้านนี้โอ้โห
นานขนาดไหนก็จะรอนั่ง ชิล สั่งนั่งกดโทรศัพท์ไปชิลรอไปสบาย โอ้น่าทานมาก
บางคนนี่ขับรถมารับได้เลยเพราะว่าโทรมาสั่งเอาไว้ครับ
เจ้าของร้านเจ๊หมวยบอกว่าเป็นทายาทรุ่นที่สามที่สืบทอดการทำขนมกอกล้วยมาจากรุ่นอาม่า
ก็ย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก โดยขนมกอกล้วยของที่ร้านจะทำแบบดั้งเดิม
หรือว่าแบบโบราณ คือไม่ใช้ผงชูรส มี เพียง ซีอิ๊วและน้ำตาลทรายที่ใช้ปรุงรสเท่านั้นครับ โอ้ดี มากค่ะ
ส่วนผสมก็มีอ่าไอ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีหัวไชเท้า ก็เอาไปขูดเป็นเส้นก่อน ก็เอาไปต้ม ผสมกับแป้งข้าวเจ้ามากวนแล้วก็นึ่งค่ะ

ก็ทำทำทีก็หัวไชเท้า
สิบโลแป้งสิบโลเงี้ย แล้วก็น้ำต่างหาก

ก็ส่วนมากจะหมด
โหเป็นยังไงแล้วเห็นแล้วหิวเลยใช่ไหม
บอกราคากันหน่อยดีกว่าราคาของร้านนี้ไม่แพงนะครับ
ไปสั่งกันได้เพราะว่ามีตั้งแต่ราคา ยี่สิบห้า บาทไปจนถึง สี่สิบ บาท

กลัวว่าไปแล้วอาจจะรอคิวยาว
เพราะฉะนั้นจดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้นะครับ

น้องใบตองจะต้องเมมเลยทันทีเลยใช่ไหม
เลขเก้าด้วยเดี๋ยวเก็บไปถามอาจารย์ปอ

ที่บอกว่าจดเอาไว้เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ